เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันค่ะ อ่างทอง
ใช่ที่นี่เนี่ยเขามีพิธีบวงสวงบูชาไหว้บรมครูพ่อปู่โนราคุณผู้ชม
ลูกศิษย์ทั่วสารทิศมาร่วมพิธีไหว้ครูมากมายค่ะ
ที่เห็นบรรยากาศคลึกคลื้นแบบนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศนี้คือที่บริเวณตำหนักพ่อปู่มโนรา
ริมถนนลำท่าแดงหมู่ที่สองตำบลสาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจ้ะ
มีประชาชนจำนวนมากนะคะเดินทางเข้ามาร่วมพิธีบวง
บวงสวงบูชาไหว้บรมครูพ่อปู่มโนรา
เพื่อเป็นการเสริมบารมี
พร้อมทั้งขอโชคขอลาบขอพรกับพ่อปู่มโนราด้วย

คักมากบางคนบอกว่ามาขอให้ทำมาค้าขึ้น
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอะไรต่าง

ยังมีการนำขันครูบายศรีมากราบไหว้ขอพร
พร้อมทั้งนำหมูเป็ดไก่มาบวงสวงร่วมพิธีด้วย

หลังจากบวงสวงเสร็จแล้วไม่พลาดจุดไหนค่ะ

ขันน้ำมนต์นี่เป็นจุดสำคัญหลังจากทำพิธีเสร็จเลยนะคะคุณ
ทุกคนเนี่ยทำพิธีเสร็จกลับบ้านไม่ได้นะฮะ
ต้องแวะลงขันก่อนนะคะคุณ

ไปดูที่บริเวณขันนมลเพื่อหวังว่าเออจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
และก็ร่วมกันร่ายรำแบบนี้เป็นการขอพรบารมีตามจังหวะปีภาษ
สนุกสนานคึกคักมากเห็นไหมคะ
นางศิวพรพรมทองอายุหกสิบเก้าปีค่ะเป็นร่างทรงพ่อปู่มโนราเนอะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
เธอได้รับขันห้าพ่อปู่มโนราจากเมืองตรังมา
หลังจากนั้นทำให้ธุรกิจเธอเนี่ยโอ้โหดีขึ้นปังมาก
ทำมาค้าขายเนี่ยได้กำไรงอกงามเหลือเกิน
เรื่องโรคเรื่องภัยไข้เจ็บใดก็ไม่มี
และนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

แต่ละท้องที่เขามีความเชื่อแบบนี้ที่มันแตกต่างกันออกไป